ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เห็นก็บอกว่าตอนที่ปั้นนี่ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมอาจารย์
คือในช่วงต้นปีสองพันร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย

คือหมายว่าเจ้าวาดหรือผู้รับผิดชอบในเวลานั้นเนี่ย
พอหลวงปู่ได้บอกวันนี้วันรุ่งขึ้นสั่งช่างมาทำเลย

ก็ประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคม ปีสองพันสามสิบ
ช่างก็มาพอมาเสร็จก็เริ่มต้นทำการแบบออกแบบจะปั้นไง

เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้แหละที่เขาเชื่อว่าพญานาคอยู่ตรงนี้

ก็ที่บอกไงว่าเมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ย
คุณพระดำแล้วท่านผู้ชมเวลามันผ่านมาเราไม่เห็นอะไรแล้ว
ซากประหลักหักพังเมืองต่างมันไม่เหมือนอายุทยา
ที่เรายังพอเห็นซากอยู่ถูกต้องไหมแต่นี่เราไม่
เห็นอะไรอีกแล้วมันตั้งสองพันปีอะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำถามว่าเราพามาทำไมพามาเพื่อสำหรับสายบุญของพญานาคราชมดดำก็เป็นคนชอบเรื่องแบบนี้คุณหนุ่มก็ชอบท่านหลายคนก็ชอบเวลานี้เราป่วยใจเราจะทำไงที่จะมีที่พึ่งพาบินมานคร

จุดตรงนี้เวลาที่เรามาทำบุญแล้วเราควรจะทำยังไงบ้างฮะอาจารย์
อันแรกเลยเราก็มาเดินพิจารณาดูนะ

ของหลวงปู่คำพันธ์โคสัพโย
แล้วทีนี้มันอาจจะไม่ได้รับการดูแลอะไรมากมาย

แต่บัตรนี้อันซีนนี้กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้แล้วผ่าน

จะต้องมามูกันให้เต็มที่เลย
เขาบอกว่าณจุดตรงนี้ เขาเชื่อกันว่าเราทำบุญจะกรวดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
จุดตรงนี้ดีที่สุด คืองี้ มดดำว่าคนในโลกนี้มีบุญเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน บางทีคนบางคนทำบุญตั้งแต่เกิดจนกระทั่งอายุปัจจุบันที่รับชมเราเนี่ย

พญานาคาราชเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เป็นสมบัติของท่านคือ

เพราะฉะนั้นเมื่อมดดำอาจจะไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปสร้างฉัดสร้างวิหารอะไรมากมาย
แล้วก็มาบูชาศักระแต่เราไม่ได้บูชาอย่างเดียว
ข้าพเจ้ามดดำคชาภาขออุทิศบุญที่ได้สร้างพระวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ขออุทิศแก่พญานาคทั้งสามนี้ณวัดมรุควัด มรุคนคร
ขอท่านจงประธานพรให้ข้าพเจ้า เกิดทรัพย์เกิดสุขอย่างอัศจรรย์
นอกเหนือจากกรรมและบุญของข้าพเจ้าที่มี
อันนี้เราจะได้จากท่านตรงเลยท่านจะให้

เราก็จะไปคุยกับทางแม่ยุ้ยนะซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ถึงสามสิบปีนะฮะแล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องราว
ของเมืองมรุคณครแห่งนี้

ใช่ไหม ไม่ได้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ

แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเราจะเอาเงินไหนมาต้อนรับแขก
ต้นไม้ใหญ่ล้ม ในในวัดเนี่ยเหรอฮะ ล้มลง
เมื่อเสร็จจากนั้นแล้วก็มา
สร้างสาราโบสถ์แล้วช่างเขาก็พอดีปัญหาโบสถ์บนหลังคาโบสถ์
มันมีปัญหาพอดีช่างขึ้นไปซ่อมโบสถ์
ซ่อมโบสถ์โดยที่ไม่บอกกล่าวปรากฏว่าคืนนั้นช่างนอนไม่ได้

เหมือนเปเลยช่างจะนอนกลิ้งไปกลิ้งมา นอนไม่ได้

ไม่ค่ะ คือทุกคนจะพูดเหมือนกันหมด

แล้วก็มานิมนต์ท่านเจ้าคุณ ซึ่งเดี๋ยวนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม

ให้ท่านไปจุดทูปบอกกล่าวให้
ครับ เมื่อท่านบอกกล่าวแล้วก็นอนได้ปกติ

แล้วก็ยังมีเรื่องราวของเอ่อเอ่อเด็กนะฮะ
เด็กที่เอาเท้าเนี่ยไปรูปคล้องเรื่องนี้คือเรื่องอะไรฮะ
เรื่องนี้หมายถึงที่วัดจะมีงานปฏิบัติธรรม

ส่วนมากพ่อแม่ที่มามามาวัดที่เขามาทำอาหารน้ำปานะอะไรเนี่ย

ลูกหลานก็จะมาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้
อันนี้เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็จะคอยดูแลเด็กมั่ง
บังเอิญวันนั้นมาเอ๊ะทำไมวันนี้เงียบจัง

เขาเลยบอกว่ามีเด็กเข้ามาเอาเท้าลูบคอ
พอลูกพองปุ๊บมันจะมีมือดำ
ใหญ่แล้วมีแสงไฟออกตามนิ้วคว้าขาเด็ก
เด็กกลัวก็เลยไปหลบอยู่ตามหลังห้องน้ำ

คือเห็นตรงนี้เลยค่ะของใหญ่นี่ค่ะ
ของของอันนี้ใบนี้เลย ค่ะใบนี้แหละค่ะ
โอ้โหนี่กี่ปีแล้วฮะเรื่องคล้องนี้
โอ้ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเลยค่ะเนี่ยเนี้ย

คือคล้องใบนี้เลยนะครับ ค่ะเด็กเขาจะเอาเท้ามาลูบ

คือปกติใช้งานไหมครับคล้องใบนี้

แขกมาเที่ยวเขาจะใช้มือลูบแล้วมันจะดังกังวาน

ปรากฏว่าก็มีมือดำไปคว้าเท้าเด็ก

มือนี้ก็ยังตามไปคว้าเขาอยู่

เพราะว่าเราจะคอยห้ามปามเด็กว่าอย่าเสียงดังเขานั่งสมาธิอยู่
เอ๊ะมันทำไมมีวันนี้เงียบ เด็กคนหนึ่งเลยมีมีชาวบ้านเลยพูดให้ฟัง
เราเลยได้ไปตามพ่อแม่ของเด็กทุกคนมาทุกคนเลย
มาแต่งขัน ขอ มาขอโทษ แต่งขัน

ไม่แค่แต่งขันห้าคือมีดอกไม้ ธูปเทียน ฮะ อ๋อแต่งขัน ห้า
ดอกไม้ธูปเทียนมาขอคล้ายๆมาขอขมา มา ขอโทษแบบนี้นะครับ ครับ
ถ้าเกิดถ้าถ้าเราไม่ทำเกิดเป็นปีปัญหาขึ้นมาแล้ว

ก็คือสรุปวันนั้นคือพอพอเอาขันห้าแต่งขันห้ามากราบ

คืออันนี้บอกจริงๆเป็นเป็นคนที่อยู่กรุงเทพ
เกิดกรุงเทพเรียนวิทยาศาสตร์

ครับมันทำอะไรเรา เราที่ว่า

แต่ก่อนเนี่ยพ่อปู่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน นี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะ สะพานไหนสะพานร้อยศพไหน เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะมาดูนี่นะ
สะพานไหนสะพานเนี้ยเหรอ สะพานนี้แหละค่ะ สะพานนี้สร้างมาสองสองหนสามหนแล้ว คือสร้างแล้วก็แก้ไขใหม่ ข้างล่างนี่เป็นอะไรเป็นคลองหรือเป็น เป็นห้วยมังฮวกที่ไหลเป็นน้ำที่ไหลลงน้ำโขง ครับอ๋อนี่เป็นห้วยที่ไหลลงน้ำโขงคุณผู้ชม ที่เป็นพญานาคที่เขาบอกว่าพญานาคจะลงทางนี้ พญานาคจะลงทางนี้แล้วก็ไหลลงน้ำโขง อ่านะครับแล้วยังไงสะพาน

คือในช่วงที่สร้างหรือสร้างเสร็จแล้วหรือยังไง

เป็นสะพานเป็นสะพานที่เล็กกว่านี้

รถก็ข้ามไปมาปรากฏคนตายร้อยศพ
คือตายเดือนหลายศพเลยสิ
ก็ได้ยินชาวบ้านเขาเขาบอกว่าตายเยอะ

แล้วคนที่ไปมาจะผ่านเส้นนี้มันจะ

คนที่จะไปตลาดอะไรตอนเช้า

ช่วงเช้าที่พวกแม่คายไปตลาด
เขาจะเห็นเป็นงูตัวใหญ่ ๆ มาก

คือถ้าเกิดให้ผมพูดกำลังจะบอกเป็นพญานาค ก็
ก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไร

ใส่ชุดขาวนุ่งโจงเบนขาว ใส่เสื้อขาว

คือเมื่อกี้เนี่ยผมฟังแล้วผมสะดุดหูคำหนึ่ง

เป็นจุดที่พญานาคเนี่ยจะลงลำน้ำโขง

ก็มาจากนู่นแหละค่ะลงตรงบันไดนี่แหละ
คือเหมือนกับท่านก็คือจะจะขออนุญาตนะครับ

ลงนี่คือลงนี่ลงลงลงห้วยเนี่ยนะ

เสร็จปุ๊บขวาออกลำน้ำโขงเลย

แล้วจะรู้เพราะว่าเห็นเขาร่างเขามาบ่อย

เขาเข้าเขาก็บอกว่าทางลงของเขา

มีการอบรมนักเรียนประจำอยู่ที่นี่

เขามาก่อนเวลาแล้วเขาก็จะมา survey

คือบีบลงไปเหมือนเหมือนเหมือนแขนนี่เลย

แกบอกแกแปลกใจที่มันนิ่มแกเลยหยิกลง

ขึ้นมาแล้วแกก็เป็นคนละคนไป

ก็เป็นคนที่ส่งเขาไปโรงพยาบาล

โรงพยาบาลหมอเช็คตรวจว่าเด็กไม่มีอะไร

แต่พอเท้าแกก้าวเข้าวัดปุ๊บ

ซึ่งณตรงที่แกนั่งมันเป็นกระเบื้อง
ปรากฏว่าแกมองอาหารแล้วก็มองโอนติน

แล้วแกก็อยากลงมาตรงนี้ให้ได้

แล้วเพื่อที่จะกลับนำน้ำโขงใช่ไหมหรือไง

ก็พยายามเอาเขาไว้
พอดียายยายคนโบราณคนแก่
โอ้ยยุ้ยเอ้ยสงสัยทำไม่ถูกแล้วเมื่อ

ขันห้าขันแปดไปไปที่เจ้าที่แล้วก็

ถ้าเด็กทำอะไรผิดก็ขออโหสิกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พอจุดทูปเสร็จไอ้เด็กคนนี้ก็เดินป๋อขึ้นมาเหมือนคนธรรม

คือป้าบอกว่ามีพญานาคสีเงิน

เขาเอาไปให้ดูอยู่ตรงที่ซุ้มดอกไม้
ป้าเห็นไหม เป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง เห็นแต่ว่าเป็นหัวพญานาคแต่เป็นสีเงิน
ก็ยังว่า ค่ะเป็นหัวพญานาคโผล่จากน้ำนี่เลย เป็นหัวพญานาคเลย
ยังว่าเอาเอาเขาจะทำเอาเหรอในเมื่อเขามาปุ๊บปั๊บแค่นั้นเอง ครับ
พอดีมีแขกมาก็เลยไม่ได้คุยกันมาก
เห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ย แรงมาก อืม
จนกระทั่งเคยมีรถเนี่ยนะฮะ

แล้วก็รถอ่าของคนนครพนม
ก็มาลงอยู่ตรงนี้แต่ไม่ตาย
เพราะว่าคนนครบนคนนี้เขาเคยมา ช่วยวัดอะไรเขาก็รู้จักอยู่

พี่ยุ้ยเป็นคนช่วยเขาขึ้นจากน้ำ
ลูกฝาแฝดกับตัวแม่เขา
แต่รถคนไม่เป็นไร
ผมถามหน่อยสิว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสามสิบปี

คือเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่กรุงเทพ

ทำไมวันนี้เชื่อหรือยัง

แล้วมียายคนหนึ่ง จากจังหวัดกาฬสินธุ์หรืออะไรเนี่ย
ถือขวดน้ำเปล่าๆเยอะมาแล้ววิ

หนูหนู ยายขอบูชาธูปเทียนหน่อย
ทำไมเหรอเอายายถือขวดเปล่ามาทำอะไร อืม
เราก็นึกว่าเขาจะมาเก็บขวดเปล่าออกมาจากรถอะไรเงี้ย

แล้วก็ยังไม่รู้คือขอที่ตรงองค์พญานาคเลยเขาจะเคย ครับ
เขาเคยมาแล้วเขาเคยตักเอาน้ำตรงนั้นไป

มันโค้งไงฮะ มันโค้งเขาเลยจะตัด อืม
พอเลื่อยเลื่อยจนจะเสร็จตื่นเช้ามา
จะเลื่อยต่อเต็มเหมือนเดิม

คือ ต้นไม้ เนี่ยนะ ก็ตาม ที่ป้าย เออที่ป้ายหลวงปู่คำพันธ์ท่านเพ่งเห็นนั่นแหละ

เหรอ เออเต็มเหมือนเดิมแล้วเขาก็ไม่กล้าไม่มีใครแตะต้อง

ทั้งได้เห็นภาพจริงในโทรศัพท์มือถือ

ได้เห็นคนคนนู้นคน นี้ ลูกหลานต่างๆนาคนนี้ มา ค่ะ

ปรากฏว่า เขาจะเลื่อยตื่นเช้ามาเต็มเหมือนเดิม
เต็มเหมือนเดิมแล้วก็เขาเอาเอาเอาเลื่อยไปแถกแถก

หักต้นไม้นะ เป็นเลือดออกจากต้นไม้คือต้นเมื่อกี้เหรอ เป็นเลือดออก หัก ต้นเมื่อกี้นั่นแหละ จน โอ้โห
จนพอดีวัดนี้วันที่สิบหกถึงยี่สิบห้ามีการมีการปฏิบัติธรรมใช่ไหมล่ะค่ะประจำปีของวัด ฮะ
หลวงปู่คำพันธ์ท่านมายืนเพ่งท่านบอกว่ามีเทพนั้นสามองค์

ต้นไม้ต้นนั้นก็เลยสร้างพญานาคล้อมเอาไว้ ค่ะถึงให้ท่านเจ้าคุณคือเจ้าอาวาสวัดพระธาตุองค์บุญจมันเดี๋ยวนี้ สร้างพญานาคขึ้น อ่า
นี่คือที่มาที่ไป ค่ะเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ไปเข้าฝันคนกรุงเทพ
บอกว่าไปมาลำบากไม่มีน้ำอืมอืมคนฝันก็หาบ่อน้ำในฝันเขาเห็นฝันลักษณะรูปพญานาคอันเนี้ยฮะในฝันเขาเป็นปีถึงมาเจอ
เหมือนที่เขาฝัน มาเจอแล้วเขาก็โอ้โหเขา ปานปฏิหารเขาขนลุก พอดีเขามาเจอท่านเจ้าคุณพอดี ขออนุญาตท่านเจ้าคุณสร้างบ่อน้ำณ เวลานั้น
โอเค มฤคนครถ้าสมมติมีโอกาสมาร่วมสร้างเจดีย์แห่งนี้ก็จะถือว่าเป็นบุญมาก ใช่ไหมฮะ

ตรงนี้ก็ทำเจดีเป็นเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่าง
เป็นวัดที่กำลังต้องบูรณะและสร้างขึ้นมาใหม่ จากนครที่เคยเรืองรุ่งเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้วก็หายไปก็เหลือวัดนี้เป็นจำลองศรัทธาแห่งความทรงจำ
แต่ว่าการตามรอยพญานาคเนี่ยนะฮะยังไม่จบแค่สองเทปนี้นะ ใช่
เรายังมีสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อไปอีกนะครับ
สัปดาห์หน้าเราจะไปตามรอยพญานาคที่

จังหวัดหนองคายเมืองของพญานาค

เป็นที่ที่พระเจ้าชายเชษฐาธิราช
แห่งศรีศาสนาคณะหุดคือลาว
ล้านช้างข้ามมาเมืองไทย
ข้ามมาที่แห่งนี้แล้วต้องมาทำพิธี

หรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้องมูไนท์